ช่วงเดือนตุลาคมครับเรามีอีกหนึ่งทวนาเมนต์สำคัญนะครับ
ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพช่วงนี้นะครับทีมงานเดินทางไปที่
ปุ่นนำโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ความพร้อมของการจัดขันรายการนี้นะครับถือว่าพร้อมเต็มที่อยู่แล้ว
แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาจากรายการนี้คืออะไรติดตามได้จากรายงานครับ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการกีฬาแห่งประเทศไทย
เดินทางมายังเมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเพื่อประชาสัมพันธ์ที่ประเทศไทย
เตรียมเป็นเจ้าภาพครั้งแรกในประวัติศาสตร์ จัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ
ชิงแชมป์โลก MotoGP สนาม สิบห้า ระหว่างวัน
การเดินทางมาประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อญี่ปุ่นในครั้งนี้
เนื่องด้วยประเทศญี่ปุ่นถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของค่ายรถดัง
ที่มีแฟนมอเตอร์สปอร์ตมากที่สุดประเทศหนึ่ง
และจะเผยแพร่ผ่านไปประเทศต่างๆทั่วโลกอีกด้วย
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่า

เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพมากกว่านักท่องเที่ยวทั่วไป

เก็บสถิติสนามแข่งขันเซปังที่ประเทศมาเลเซีย

ก็น่าจะมีรายได้ใกล้เคียงกับมาเลเซียเช่นกัน แล้วเราก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราได้ลงทุนไปเนี่ยนะฮะจะก่อให้เกิดผลทางเศรษฐกิจแก่ประเทศไทยอย่างคุ้มค่านะครับ เรามองว่าการท่องเที่ยวเชิงกีฬาที่เรียกว่า Sport Tourism เนี่ยนะครับ กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยจริงๆมันเกิดขึ้นมาแล้วแต่กำลังจะเป็นรูปเป็นร่างชัดเจน หลังจากการแข่งขัน MotoGP
จัดการแข่งขันต่อเนื่องกัน สาม ปีนะครับ จากสถิตินักท่องเที่ยวเชิงกีฬา

มีนักท่องเที่ยวเชิงกีฬาประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนคน
จากนักท่องเที่ยว สามสิบห้า ล้านคนตลอดทั้งปี

มีการใช้จ่ายเงินกว่า หนึ่งแสนล้านบาท
ซึ่งจากสถิตินักท่องเที่ยวเชิงกีฬา
ใช้เงิน เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อทริป

ที่ใช้เงินประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อทริป

ของสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆกว่า สองร้อย ช่อง

ทำให้รัฐบาลกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

ที่ประเทศไทยได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าภาพ
จะประสบความสำเร็จทั้งการจัดการแข่งขัน

กลับมาเยือนประเทศไทยอีกครั้งในโอกาสต่อไป

กีฬาท่องเที่ยวท่องเที่ยววันนี้มันมันมีการเอามิติของกีฬาและ
ท่องเที่ยวมาบวกกันเพื่อสร้างรายได้ให้กับประเทศ
อย่างที่ท่านประหลัดพูดไปก็คือว่า มันชัดเจนว่ามันคงมองรายได้หลัก
จากแค่สปอนเซอร์กับค่าผ่านประตูไม่ได้แต่มันต้องมองได้ทางอ้อมที่จะเกิดขึ้น

แน่นอนแล้วครับงานใหญ่ระดับโลกแบบนี้จะประสบความสำเร็จไม่ได้เลยนะครับ
อีกหนึ่งปัจจัยนั่นมาจากคนไทยที่จะต้องเป็นเจ้าบ้าน
ต้อนรับคนทั่วโลกให้เขาประทับใจและเดินทางกลับมาประเทศไทยอีกครั้ง